บ้านที่นี่นครราชศรีมาเขาใช้เวลาว่างจากการเพาะปลูกในช่วงหน้าแรงเนี่ยนะ
ออกไปจับของดีของเด็ดตามท้องไร่ท้องนา
มันคืออะไรไปดูพร้อมกันครับ
เอ้าส่องกันไปส่องกันไปในยามค่ำคืน

ดึกดื่นอย่างนี้หลายคนนอนเช่นเดียวกับผม

คุณตื่นมากลางดึกนะแล้วคุณก็กลับอีกทีเช้าเลย

คุณชิสา มาที่นี่มาที่ตำบลเกษมทรัพย์อำเภอปักธงชัย คุณไปไหนคุณ
จังหวัดนครราชศรีมาชาวบ้านเขาส่องไฟ
หาเขียด เขียดฮะ เขียดตามแปลงนา เฮ้ย ค่ะ

มาหาเนี่ยเขาบอกว่าขอแค่มีไฟฉายติดหัว
ไล่ส่องแบบนี้ก็เจอนี่ต้องส่องอย่างนี้นะ

เราเขาจะมีวิธีการแล้วเนี่ยจับมาเนี่ย
ตัวประมาณนี้เนี่ยเขียดนาจ้า

ต้องมีประสบการณ์มีความชำนาญนะ
จะได้มาเนี่ยเขียดที่ได้อย่างที่บอกเขียดนาใช่ไหม
หรืออีกชื่อเขาเรียกว่าเขียดอีโม่

ใครชื่อโม่ผมขออภัยนะ
เขียดอีโม่เนี่ยเคยคุ้นเคยได้ยิน
ไปถามหนึ่งในชาวบ้านที่มาหาเขียดคุณจิรวัตรสร้อยสำโรง
เขาบอกว่าช่วงนี้บรรดาเซียนเขียด
เออผู้เชี่ยวชาญด้านน้องเขียด

ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันจะมาวางไข่ด้วย
เขาว่าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นช่วงที่เหมาะแหละที่จะจับเขียดเนี่ย
ไปประกอบอาหารรวมไปถึงถ้าเหลือเยอะเอาไปขาย

เขาบอกว่านี่ดูดิโอ้โหหาได้เยอะ
ตัวน้อยเนี่ยหาได้เป็นกิโล

ขายกิโลกรัมละสองร้อยบาทเลยนะคุณชิสา

ไปทอดกรอบแล้วก็ทอดไปพร้อมกับอะไร

มันก็จะดับกลิ่นด้วยแล้วให้ความหอม
อย่างนี้

เป็นเมี่ยงเนอะไม่เคยทานแบบนี้เหมือนกัน
หรือจะมาแปรรูปก่อนแล้วเอาไปขายหรือแปรรูปเสร็จก็ทานเองกันภายในหมู่บ้านในครัวเรือน

โอ้โหนอกจากในน้ำมีปลาในทุ่งนายังมีเขียด
ถูกต้องต้องเปลี่ยนหมดแล้วทุกวันนี้
โลแกนต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์
เออเห็นไหมอุดมสมบูรณ์กันจริง